คุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาส่งต่อเกี่ยวกับเรื่องร่างทรง
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกี่ยวกับเหตุการณ์ฝีพายที่ไปซ้อม
แล้วเรือล่มจำได้ไหมสิบเอ็ดฝีพาย
ขึ้นมาได้เก้า หายไปสองแล้วก็เจอแล้วหนึ่งคน ครับ

ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เหมือนกับน้องแบงค์เนี่ย
แฝงร่างมาสิงร่าง
แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ

คุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
คือกอดแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่แบบนั้น

ไม่อยากตายไม่อยากตายไม่อยากตาย

ใช่ค่ะนี่เป็นคลิปที่มีการส่งต่อกันเกี่ยวกับพวกเรื่องร่างทรง
คนที่เห็นคลิปก็จะบอกว่าโอ้โห
นี่เรื่องแบบนี้บางคนเขาไม่เชื่อแต่เขาก็ไม่ลบหลู่นะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับร่างทรงบ้านปากห้วย
ที่ตำบลวังทงอำเภอเมืองแพร่ค่ะ
คือน้องแบงค์เราเคยเล่าข่าวให้ฟังแล้วแหละ
ฝีพายที่ไปซ้อมพายเรือน่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

ใช่ค่ะอันนี้คือตอนแรกที่จะลงไปซ้อม
แล้วหลังจากนั้นเรือแตกเก้าคนขึ้นมาได้
แต่น้องแบงค์เป็นหนึ่งในสองที่ศูนย์หาย
นี่ไงตอนที่เรือแตกแล้วทุกคนลอยคอลอยคอเอาชีวิตรอดกัน

พอหายไปสองคนแล้วอีกคนนึงก็เจอแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้คลิปที่ให้คุณผู้ชมดูน่ะ
ร่างทรงก็เหมือนกับไปกอดไปกอดแม่ของน้องแบงค์
แล้วก็พูดออกมาว่าหนาวอยากขึ้นจากน้ำ
ครอบครัวก็ถามใหญ่เลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ร่างทรงก็บอกว่าอยู่ไม่ไกลจากในตาม
ในตามเนี่ยคือที่เจอก่อนหน้านี้
ทีนี้พอนี่อันนี้คือจุดที่เจอศพของนายตามนะคะ
ทีนี้พอร่างทรงพูดว่าอยู่ไม่ไกลจากนายตาม
ครอบครัวก็เลยถามไงบอกว่าที่น้องแบงค์เคยไปที่สะพานหรือเปล่า
จังหวะนั้นที่ถามลูกไปนะคือคิดว่าลูกมาสิงร่างร่างทรงใช่ไหม
ร่างทรงก็พยักหน้าคุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังจากที่คลิปนี้มีการส่งต่อกันไป

เนี่ยครับแบงค์มาอยู่ตรงนี้ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกับที่ร่างทรงบอกเลยอยู่ไม่ไกลจากตาม
แล้วพอเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยง
อย่างที่บอกค่ะพอเจอปุ๊บเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยห่างจาก จากตาม

ไม่ไกลที่ว่าไม่ไกลคือเท่าไหร่ยี่สิบห้าเมตรเอง
แต่ตอนที่ไปเจอตามเนี่ย ไม่เจอไม่เจอน้องแบงค์ใช่
สภาพศพน้องแบงค์คุณผู้ชมตอนที่ไปเจอเนี่ย

ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น

ทางญาติก็ประสานพนักงานสอบสวนและแพทย์เวร
โรงพยาบาลสูงเม่นเนี่ยมาชนะสูตรพลิกศพครับ
คุยกับแม่น้องแบงค์เธอเล่าให้ฟังว่า

มีแม่ค้าบ้านปากห้วยมาขายของที่ตลาดในหมู่บ้าน
จากนั้นก็กลับบ้านไปที่บ้านปากห้วย
แล้วอยู่ครับก็ร้องไห้

ญาติของแม่ค้าพยายามถามข้อมูลว่าเป็นใคร

ทีนี้ญาติแม่ค้าก็ต้องประสานมาที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มารับพ่อแม่ของน้องแบงค์นะนะ

พอเจอหน้ากันแม่ค้าก็โผล่กอดแม่ร้องไห้อย่าเลย
หนาวถูกน้ำพัดไม่มีใครช่วยไม่รู้อยู่จุดไหน
รู้แต่ว่าโดนน้ำพัดมาหนาวไม่มีใครเห็นผมไม่อยากตาย

แต่สิ่งที่แม่ค้าพูดมาผมไม่อยากตาย
แม่ก็บอกไปว่าสิ่งที่ลูกได้ไปล่วงเกิน
ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจแม่อโหสิกรรมให้นะ
หลังจากนั้นแม่ก็มีการเอาพระประธานเนี่ย
มาให้แม่ค้าคนนี้ถือเอาไว้
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมเหมือนกับน้องแบงค์

แม่น้องแบงค์บอกว่าแม่ค้าที่ปากห้วยคนนี้
จริงแม่ไม่รู้จักเลยนะไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยอะไรเลย
แล้วแม่ก็เชื่อว่าที่มาแฝงร่างที่มาสิงร่างแม่ค้าเนี่ย
แม่เชื่อว่าเป็นน้องแบงค์ลูกชายแม่จริง